สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
ไม่ต้องวิ่งแค่เดินเฉยเหงื่อก็ออกพลักแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยร้อนแต่ สี่สิบ องศา
ห้า องศาร้อน สี่สิบห้า องศาคุณผู้ชม
เดินออกกำลังกายเฉยเนี่ยก็รู้สึกร้อนแล้ว
ล่าสุดนะคะหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณตอนเหนือของประเทศไทยอยู่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะความลมเนี่ยที่พัดเข้าสู่ประเทศไทย

ทำให้บรรยากาศในประเทศของเราค่อนข้างขมุกขมัว

มีก้อนเมฆก่อตัวนะคะแต่ฝนไม่ตกลงมาสักที
เพราะว่าเป็นการสะสมพลังของฝนค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าจะมี สาม วันคุณผู้ชม
จันทร์อังคารพุธจะมีฝนตกลงมาในประเทศไทย
ในหลายพื้นที่กระจายทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักและลูกเห็บตกเอาไว้ด้วยค่ะ How are you coping with the heat? We are about to enter another hot and humid weekend. The temperature is still rising in many parts and the heavy rainfall is expected next week.